ท่านประธานสภาที่เคารพผมพิจารณ์ชวพัฒนวงศ์
ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล
ท่านประธานครับสำหรับการพิจารณางบประมาณรายจ่าย
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้นะครับ
ผมตั้งใจที่จะ อภิปราย แสดงความคิดเห็น
เฉพาะเจาะจงลงไปที่งบประมาณของกระทรวงกลาโหม
แล้วก็เป็นโอกาสดีครับที่เมื่อสักครู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ในฐานะ นายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ซึ่งผมก็อยากจะย้อนความสักนิดนึงนะครับ
เมื่อสักครู่ พลเอกประยุทธ์นะครับ
พูดว่างบประมาณมีอยู่อย่างจำกัด
แล้วก็พยายามที่จะใช้อย่างจำกัด
เพื่อให้แน่ใจว่า
เราจะมีความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ต่างๆ
ที่อาจจะคาดไม่ถึง นะครับ

ท่านไม่ได้ลงรายละเอียดแต่พูดถึงว่าเพื่อนบ้านมีการซื้อยุทธโปรกรณ์อย่างไร
แล้วก็ท่านให้ความสำคัญถึงการตั้งสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศขึ้นมาอย่างไร
มีพูดถึงการเตรียมความพร้อมนะครับในการฝึกซ้อมรบ ดีครับ
ทั้งหมดที่พูดมาดีครับท่านประธานเพราะเข้าทางผมหมดเลย
ท่านประธานครับปีนี้นะครับงบประมาณของกระทรวงกลาโหม
ล้านบาท ก็ต้องชมพลเอกประยุทธ์ครับ
เพราะนี่เป็นครั้งแรกในรอบเก้าปีตั้งแต่ทำรัฐประหารยึดอำนาจ
งบของกระทรวงกลาโหมเมื่อเทียบกับงบประมาณแผ่นดินนั้นต่ำที่สุดครับ
อยู่ที่ หกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท
ถูกต้องครับกับที่เมื่อสักครู่นายกตอบ
ว่าพยายาม ที่จะลด งบประมาณซื้ออาวุธซื้อเท่าที่จำเป็น
งบประมาณแผ่นดินเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่งบของกระทรวงกลาโหมลดลง
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับชื่นชม
แต่พอไปดูในรายละเอียดครับท่านประธานครับ
งบของกระทรวงกลาโหม ผมมีให้สามคำนะครับ
ท่านรัฐมนตรีช่วย ชัยชาญช้างมงคลได้กรุณานั่งฟังอยู่นะฮะ
ผมมีให้สามคำครับท่านคือไม่คุ้มค่า ไม่ตอบโจทย์และไม่โปร่งใส
ทำไมถึงไม่คุ้มค่าครับท่านประธาน
แม้งบกระทรวงกลาโหมจะลดลง
แต่พอไปดูในไส้ในครับปรากฏว่า
งบรายจ่ายบุคลากรภาครัฐเพิ่มขึ้น

งบกระทรวงลงแต่งบบุคลากรเพิ่มขึ้น

จำกัดจำเขียดลดงบประมาณกระทรวงกลาโหมอย่างไร

แต่ท่านลดงบบุคลากรเงินเดือน
ค่าตอบแทนสวัสดิการต่างนั้นลดไม่ลง

เพราะกองทัพมีกำลังพลมากเกินไปมีนายพลมากเกินไปไงครับ

ย้อนกลับไปครับปีงบประมาณสองพันหกสิบสามนะครับเพื่อนร่วมงานของผม
พลโทพงศกรรอดชมพูเคยอภิปรายเอาไว้ในวาระหนึ่งครับ
บอกว่า งบบุคลากร ค่าเฉลี่ยทั้งประเทศเนี่ยมันสูงอยู่ สามสิบเจ็ด
เฉพาะกลาโหมปาไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หากดูเฉพาะกองทัพบกยิ่งน่าตกใจครับ
คือเกือบ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่พูดไว้ตั้งแต่ปี หกสาม

คือพูดง่ายๆครับปล่อยให้นายพลตายกันเองครับ
แล้วมาปีหกหกเป็นยังไงสไลด์ถัดไปครับท่านประธาน

ค่าเฉลี่ยของทั้งแผ่นดินเพิ่มขึ้นจาก สามสิบเจ็ด เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่เฉพาะกระทรวงกลาโหมเพิ่มจาก สี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ
หากดูเฉพาะ กองทัพบก หนักสุดครับ
จาก ห้าสิบสอง ขึ้นเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธาน

อุ้ยอ้ายของกองทัพยังไม่มีเพียงเท่านี้ครับท่านประธาน
ก็ต้องขอบคุณนะครับ เพื่อนสสของผม
คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิพร้อมกับภาคประชาชน
ทำให้ผมสามารถไปรวบรวมได้ครับท่านประธาน
ว่าเรามีไอ้งบบุคลากรเนี่ย
ที่ชื่อมันก็คล้ายกันเลยนะครับกับที่อยู่ในรายจ่าย
บุคลากรภาครัฐแต่ไปซ่อนอยู่ตามงบดำเนินงานบ้าง
ไปซ่อนอยู่ตามงบรายจ่ายอื่นเบื้องผมไล่ให้ฟังว่าชื่ออะไรครับท่านประธาน
มีตั้งแต่ค่าเช่าบ้านค่าตอบแทนกำลังพล
ค่าตอบแทนด้านสาธารณสุขค่าตอบแทนบุคลากรด้านสาธารณสุขนะครับ
ค่าตอบแทนพิเศษสำหรับแพทย์ค่าตอบแทนกำลังพลสำรอง
ค่าตอบแทนทหารกองประจำการหรือทหารเกณฑ์นั่นเอง
ค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการในสามจังหวัดชายแดนใต้
เงินสมทบกองทุนทดแทนเงินสมทบกองทุนประกันสังคม
ค่าตอบแทนอาสาสมัครทหารผ่านแล้วก็เบี้ยเลี้ยงทหาร
ไอ้ทั้งหมดเนี่ยครับสไลด์ถัดไปเลยครับ
รวมกันแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทที่ซุกตามงบดำเนินงานและงบรายจ่ายอื่น
เอาเฉพาะแค่เบี้ยเลี้ยงทหารกับค่าตอบแทนทหารพานี่
ล่อไป หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท
พอผมแยกออกมาครับตามหน่วยรับงบประมาณว่าใครว่าแต่ละหน่วยเป็นอย่างไร
ตกใจครับท่านประธานต้องรีเช็คข้อมูลหลายรอบว่าเป็นไปได้ยังไงครับว่า
เฉพาะกองทัพบกนะครับ หากใส่ แยกงบที่ผมเล่าไปแล้วทั้งหมด
ปรากฏว่าจาก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดีดขึ้นไปเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ครับท่านประธานครับ
พูดง่ายๆก็คือเงินหนึ่งร้อยบาทที่เราให้กับกองทัพบกไป
เอาเจ็ดสิบเจ็ดบาทไปจ่ายค่าคนครับท่านประธาน
เหลือแค่ ยี่สิบสาม บาท ที่จะเป็นการปรับปรุงพัฒนายุทโธปกรณ์
ที่จะเป็นการก่อสร้างอาคารสถานที่ราชการ
ที่จะเป็นการฝึก ซ้อมรบ ศึกษาของทหาร
หรือแม้กระทั่งงานวิจัยของกองทัพ
ท่านประธานครับ ผมไม่มั่นใจเลยครับ และก็ไม่เข้าใจจริงครับว่า
คือก็ขอบคุณนะครับที่พลเอกประยุทธ์ลดงบซื้ออาวุธลง
ซื้อเท่าที่จำเป็นแต่ผมไม่เข้าใจว่า
แล้วไอ้งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับทหารเกณฑ์เนี่ย
หรือทหารเกณฑ์ที่เราเกณฑ์กันทุกปีในปีในปีงบหกหกที่จะเกณฑ์ต่อจากนี้เนี่ย
มันมีความจำเป็นขนาดไหนถึงลดไม่ได้ครับ
มันมีความจำเป็นทางการทหารอย่างไรถึงลดไม่ได้เมื่อสักครู่
พลเอกประยุทธ์พูดเองบอกเพื่อนบ้านซื้ออาวุธ แล้วไงอะ

แต่ทำไมถึงไม่คิดที่จะลดกำลังพลเพื่อให้เหลือช่องว่างงบประมาณ
แล้วไปพัฒนาอย่างอื่นของกองทัพล่ะ แต่กลับเอาเงิน มาอยู่ที่ การเกณฑ์ทหาร
เอาเงินไปอยู่ที่ กำลังพลสไลด์ถัดไปครับ
นี่ครับขอบคุณที่ลดแต่แอบงงครับท่านประธาน
ตั้งแต่ปีหกสี่ถึงปีหกหกนะครับกองทัพบกลดงบการซื้ออาวุธลงไปแล้ว
กว่าล้านบาท ขอบคุณครับที่ลดเพราะซื้อเท่าที่จำเป็น
แต่ผมงงครับกับกำลังพลตกลงแล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือเป็นสมุหกลาโหมสมัยอยุธยากันแน่ครับ
นี่กำลังรวบรวมไพร่พลทหารราบ เอาไว้ลบพุ่งกับข้าศึกเหรอฮะ
ผมอยากรู้จริงๆท่านประธานว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะใช้งบประมาณให้มัน
มาดูการซื้ออาวุธของกองทัพอากาศครับ ผมอธิบายสไลด์นิดหนึ่งนะครับ
ทางซ้ายมือว่าความหมายคืออะไร
ซื้ออาวุธงบปีเดียวนะครับก็หมายถึงว่าเป็นการซื้ออาวุธ

แล้วก็งบปีเดียวก็คือจ่ายจบในปีเดียว
ทีถัดมาเขียนเข้าใจง่ายว่าซื้ออาวุธชิ้นใหญ่
อันนี้คือหมายถึงการซื้ออาวุธที่ จะต้องใช้เวลาในการผลิต
มีมูลค่าสูงเราก็ต้องทำการมัดจำหรือวางเงินดาวไปก่อน

คือยอดที่เราจะตั้งผ่อนในปีงบประมาณต่างๆ
แต่บรรทัศน์ที่สี่คือรายการใหม่ครับ
คือรายการที่จะซื้อใหม่แล้วจะเริ่มต้นผ่อนกันใหม่

นี่คือวงเงินการซื้ออาวุธทั้งหมดของกองทัพอากาศ
ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปี หกสี่ ถึง หกหก นั้นลดลงเล็กน้อยนะครับเกือบ สิบ
ทำให้ได้เราได้ยอดในช่องสีเขียว
ก็คือปีนี้กองทัพอากาศซื้ออาวุธทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกร้อย กว่าล้าน
ประเด็นอยู่ที่ช่องกรอบขออภัยครับกรอบสีฟ้าครับ
กรอบสีฟ้า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ล้านบาทเนี่ยที่จะซื้ออาวุธ
แบบที่เป็นการงบผูกพันข้ามปีแล้วก็เริ่มต้นในปีหกหกเนี่ย
คือต้องบอกว่า มีการออกมติครม.ลับครับ
เพื่อไปปรับแก้พรบวินัยการเงินการคลัง
ที่บอกไว้ว่าการซื้อการก่อหนี้ผูกพันข้ามปี

แต่คอรมอไปอนุมัติให้เหลือแค่
คือแทนที่กรอบนี้นะครับช่องกรอบสีฟ้าเนี่ยจะเป็น สองพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท
ก็อาศัยมติลับของคอรมอเหลือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ล้านบาท
สรุปก็คือว่ากองทัพทำท่าจะ ดาวน้อยแต่ผ่อนหนัก
หรือดาวน้อยแต่ผ่อนนานๆ
เมื่อวานนี้นะครับ ขออภัยที่เอ่ยนามนะครับ
อีกรอบหนึ่งก็ครับพลเอกชัยชาญช้างมงคลได้กรุณามาชี้แจงครับว่า
สำหรับกองทัพอากาศที่บอกว่าจะซื้อเครื่องบินรบขับไล่
เดี๋ยวมันเป็นไปตามแผนในสมุดปกขาว

โดยจะซื้อทั้งสิ้นนะครับทั้งฝูงเนี่ยคือ สิบสอง ลำ
แบ่งเป็นสองระยะระยะที่หนึ่ง หกลำเริ่มต้นปีหกหกไปจบปีหกเก้า
ระยะที่สองอีกหกลำ

ผมข้องใจมากแล้วก็คงจะต้องขอคำอธิบายเพิ่มเติม
จากท่านรัฐมนตรีครับ
คือท่านบอกว่าพูดเหมือนสบายอกสบายใจว่า

แล้วปีนี้เนี่ยเราจ่ายแค่เจ็ดร้อยกว่าล้าน

แต่แผนเนี่ยคือซื้อทั้งฟลีด

คำถามคือตกลงแผนเนี่ยจะซื้อกี่ลำ

และถ้ารอบนี้ตั้งมาแค่ เจ็ดพัน กว่าล้าน

หรือจะไปซื้อมือสองก็พูดให้ชัด

การพิจารณาการซื้อเครื่องบินรบในรอบนี้

เราจะตั้งซื้อ ในงบโครงการทั้งหมด เจ็ดพัน กว่าล้าน

เราน่าจะใช้เงินราวๆเกือบ สี่ห้าหมื่นล้านครับท่านประธาน

จะเอาของอเมริกาหรือเจ้าของสวีเดน
ประเทศไหนจะให้ผลประโยชน์มากกว่ากัน
ผลประโยชน์ในที่นี้ก็คือการใช้นโยบายชดเชย

เพราะฉะนั้นท่านประธานครับ

อย่าเพิ่งซื้อภายใต้รัฐบาลนี้ครับ

เพราะถ้าปีหน้าก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลเนี่ย
ก็จะต้องมาปวดหัวกับการซื้ออาวุธ
ที่พิจารณาผิดพลาดของครม.ชุดนี้

มาดูการซื้ออาวุธของกองทัพเรือ

คือยอดการซื้ออาวุธยอดจ่ายทั้งหมดในปีนี้
ซึ่งก็เห็นว่ามีการปรับขึ้น
ตามภาพที่เห็นเลยครับ หกสิบสี่ อยู่ ห้าพัน ล้าน ปีนี้อยู่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน
พิจารณาที่กรอบสีฟ้าก่อนครับคือซ่อมปีเดียว
ซ่อมปีเดียวที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีปีนี้มา สองพัน ล้าน
ผมเป็นห่วงเหลือเกินครับท่านประธาน กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยครับ
ถ้าจำกันได้เมื่อตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ผมได้มีโอกาสพูดถึงเรื่องการซ่อมอาวุธ ของกองทัพบก
รอบนั้นครับเขาบอกว่า อยากจะใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า
ไม่ซื้อเปลี่ยนเป็นซ่อม แต่ซ่อมอะไรครับ
รถบรรทุกซื้อใหม่ สองจุดหนึ่ง ล้าน แต่ไม่ซื้อครับไปซ่อมคันละสองล้าน
อันนี้เรียกคุ้มค่าเหรอครับเพราะฉะนั้นกรอบสีฟ้านี่
ถ้าบังเอิญร่างนี้มันผ่านไปจริงก็คงจะต้องฝากกรรมธิการ
ไปดูให้ดีครับว่า สองพัน ล้านนี้ ซ่อมได้คุ้มค่าจริงหรือไม่
ทีนี้มาดูกรอบสีเขียวครับอันนี้ไฮไลท์สำคัญครับท่านประธาน
กรอบสีเขียวเป็นการจ่าย โครงการผูกพันเดิม
คือยอดผ่อนเดิมเนี่ยแหละครับซึ่งถ้ามองตามที่ผมแสดงอยู่เนี่ย
จะเห็นว่ามันลดลงนะฮะหกสี่ สี่พันสามร้อย หกห้า สามพันเก้าร้อย หกหกเหลือ สองพัน กับอีกสามสิบเก้าล้าน
เห็นแล้วก็โอ้ดีกองทัพเรือซื้ออาวุธน้อยลง
แต่ไม่ใช่ครับท่านประธานครับจริงๆแล้วเนี่ยในปีหกหกถ้าเป็นไปตามแผน
ยอดนี้ต้องจ่าย เก้าพัน ล้านครับท่านประธาน
มีโครงการที่ค้างอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด โครงการ
ในสิบเอ็ดนั้นคือเรือดำน้ำลำที่หนึ่ง

สาม ผมเรียนท่านประธานผ่านไปพี่น้องประชาชน

เราผ่อนกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
เหลือยอดที่จะจ่ายในปีหกหกเนี่ยประมาณ สามพัน ล้าน

มันผ่านสภาไปแล้วเป็นกฎหมายไปแล้ว
แต่ยังไม่เคยได้จ่าย สักครั้งหนึ่ง

แต่ตามตามข้อมูลคือยังไม่ได้จ่าย

ที่ต้องซื้อจากเยอรมันเขาไม่ขายให้

เพราะในสัญญาที่กองทัพเรือทำไว้
กับทางจีนเนี่ยจะต้องใช้เครื่องยนต์ของจีน
นั่นผมจึงเชื่อว่าจึงเป็นที่มา
ให้ยอดการจ่ายในปีนี้
ลดลงเหลือเพียงแค่ สองพันสามสิบเก้า ล้าน

เราจะเอายังไงกับเรือดำน้ำนี้ขอสไลด์ถัดไปครับ
วันที่ สี่ เมษายนครับนักข่าวเขาไปถามพลเอกประยุทธ์ครับ
ว่าตกลงแล้วเรือดำน้ำนี่จะเอายังไง
พลเอกประยุทธ์เขาตอบอย่างนี้ครับท่านประธาน
เขาบอกว่ามันไม่ได้กระทบที่เรา
แต่กระทบแค่เครื่องยนต์มาไม่ได้
เราจะกระทบกับใครประเทศไหนอีก

ถ้าเครื่องยนต์นี้ไม่ได้หาเครื่องยนต์ใหม่ยอมรับได้ไหม
ถ้ายังไม่รู้ก็ไปหามา
ไม่ได้ก็ยกเลิกสัญญาแล้วจัดหาใหม่

ตอบว่ามีเดี๋ยวได้หมด

ผมเลยงงครับตกลงใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
คนหนึ่งตอบ ไม่รู้
อีกท่านหนึ่งรองนายกปกติก็จะตอบไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แต่รอบนี้รู้ฮะบอกมีเดี๋ยวได้หมด
หรือท่านเป็นเอเย่นเรือดำน้ำฮะ
ทีนี้พลเอกประยุทธ์ตอบแบบนี้ครับท่านประธาน

ไม่ได้ก็ยกเลิกสัญญาแล้วหาใหม่

เรากำลังจะเสียค่าโง่หรือเปล่าท่านประธานครับ
ขอสไลด์ถัดไปครับ คือเรือดำน้ำเนี่ยนะครับ
สามลำเนี่ย เอาล่ะลำลำที่สองและสามยังไม่ได้จ่าย
แต่สามลำมูลค่า สามหมื่นหกพัน ล้านบาทเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นี้นะฮะ
มันต้องมีการลงทุน ต้องมีการจัดซื้ออื่น
ก่อสร้างอื่นๆเพื่อมาสนับสนุนเรือดำน้ำทั้งสามลำนี้
ซึ่งทั้งหมดนะครับในสไลด์ที่ผมเขียนขึ้นมาเนี่ย
เกือบเกือบหมื่นล้านบาท เรืออเนกประสงค์ยศพลขึ้นบก
เพื่อสนับสนุนเรือดำน้ำเรือนี้ก็ซื้อจากจีนเหมือนกัน
จ่ายเงินครบหมดแล้วด้วย หกพันสองร้อย ล้าน
เพื่อมาใช้กับเรือดำน้ำ ถ้าจอดเรือดำน้ำโรงซ่อมบำรุงนะครับ
คลังเก็บตอบิโดอาคารทดสอบต่างๆเนี่ย
มันดีไซน์ขึ้นมาเพื่อใช้กับเรือดำน้ำรุ่นนี้

แล้วจะมาใช้กับสิ่งที่ท่านได้ลงทุนไปแล้ว แม้ทั้งหมดนี้ยังสร้างไม่หมด
แต่เซ็นสัญญาและเริ่มจ่ายเงินงวดแรก ให้กับคู่สัญญาเอกชนไปแล้วทั้งสิ้น
อย่างระบบสื่อสารควบคุมมูลค่าสามร้อยล้าน
อันนี้ก็คือเป็นระบบสื่อสารเพื่อใช้กับเรือดำน้ำรุ่นนี้
เพราะฉะนั้นถ้า กระทรวงกลาโหม โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่สามารถที่จะเจรจาต่อรอง
เพื่อให้ได้เรือดำน้ำที่ท่านจ่ายไป เก้าพัน กว่าล้านแล้วเนี่ย
แล้วเปลี่ยนรุ่นอื่นหรือไปไปที่อื่นเนี่ย
แล้วที่ลงทุนไปหมื่นล้านทำไงครับ

จะพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกชัยชาญต้องขอความกรุณาต้องชี้แจงให้ชัดครับท่านประธานครับ
ผมไปที่ข้อสังเกตที่สองครับที่ผมบอกว่าไม่ตอบโจทย์

เมื่อกี้พลเอกประยุทธ์ก็พูดนะครับว่า
ตั้งสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศขึ้นมา
ให้ความสำคัญกับเรื่องงานวิจัย

แต่มันได้ตอบโจทย์ครับท่านประธานงบประมาณปีนี้
อนุญาตให้สามารถที่จะร่วมทุนกับเอกชน
ผลิตอาวุธจำหน่ายอาวุธส่งออกอาวุธ
เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมของประเทศของไทย
แต่ ปรากฏว่า ล้มเหลวครับท่านประธาน

มาผมจะเล่าให้ฟังประการแรกเลยครับ
การขับเคลื่อนอุตสาหกรรมประเทศคนที่สำคัญที่สุดคือใครครับ
คือกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้ซื้อในฐานะผู้ผลิต
แต่ที่ผ่านมาครับปรากฏว่ากระทรวงกลาโหมดันไม่ค่อยจะซื้อของไทย
ซะอย่างนั้นครับท่านประธาน มีอะไรบ้างครับ
รถยันเกาะล้อยางก็ไม่ซื้อของไทยเสื้อกันกระสุนก็ไม่ซื้อของไทย
หน้ากากกันสารพิษก็ไม่ซื้อของไทย
ไม่รู้ว่าต่างประเทศมันเงินทอนมากกว่าอย่างไรครับท่านประธาน
รอบที่แล้วกองทัพบกไปซื้อยานเกราะสไตรเกอร์แปดล้อของสหรัฐอเมริกา
จริงอยู่ครับ ผู้ประกอบการไทยผลิตแปดล้อไม่ได้ทำได้คือสี่ล้อ
แต่ทำไม ท่านไม่ร่วมกับเอกชนเพื่อจะพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้เขาผลิตได้ล่ะครับ
ท่านมีงบประมาณอยู่แล้วที่จะต้องจัดหา
หรือไม่ท่านก็จัดหาจากต่างประเทศ
เพื่อเอกชนไทยสามารถรับเทคโนโลยีนั้น และมีโอกาสที่จะผลิตยานเกราะแปดล้อได้
เราพร่ำพูดกันนะครับว่ารายจ่ายลงทุนเนี่ยมันน้อย
ตามกฎหมาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปนิดเดียว
แต่ผมบอกว่าไอ้รายจ่ายซื้ออาวุธพวกนี้ก็อยู่ในใจรายจ่ายลงทุนนะครับ
เพราะฉะนั้นเรากำลังเอาเงินเนี่ยไปลงทุนให้เกิดเศรษฐกิจในผู้ในประเทศที่เขาผลิตอาวุธให้เรา
แต่ไม่ได้มาสนับสนุนธุรกิจของไทยเอง
ประการที่สองนะครับกลาโหมต้องทลายข้อจำกัดต่างๆ
ของผู้ผลิตอาวุธภายในประเทศ
ผมเล่าให้ฟังครับ เรามีมาตรฐาน
ไม่ใช่มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับแต่มาตรฐานทางอาวุธเนี่ย

สำนักปลัดก็มาตรฐานหนึ่งกองทัพบกก็มาตรฐานหนึ่ง
กองทัพเรือก็มาตรฐานหนึ่ง ไม่ยอมใช้มาตรฐานเดียวกัน
ทีนี้พอผู้ค้าอาวุธอยากจะขายทำไงครับก็ต้องวิ่งไปตรวจสอบ ทีละหน่วยงาน
แต่พอตรวจสอบสนามทดสอบดันเป็นที่เดียวกัน
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบดันเป็นตัวเดียวกัน
แต่ไม่รู้จะแยกมาตรฐานกันทำไมจะไปเพิ่มต้นทุนให้ผู้ประกอบการ
เพื่ออะไร และยังจะใบอนุญาตต่างๆครับที่ใช้เวลาในการออกนาน
กฎหมายก็ล้าสมัย หน่วยงานก็อยู่ข้างๆสภานี่แหละครับ
กรมอุตสาหกรรม กรมอุตสาหกรรมทางทหารนะครับ

ต้องบอกว่าหน่วยงานต่างๆที่ผลิตอาวุธภายใต้สำนักปลัดกระทรวงกลาโหม
ต้องปรับตัวและทำงานเชิงลุกมากกว่านี้
เรามีหน่วยงานอย่างทุนหมุนเวียนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธโรงงานผลิตอุตสาหกรรม
ขออภัยครับโรงงานผลิตวัตถุระเบิด

ว่าต้องผลิตเพื่อขายอาวุธให้กับทั้งกองทัพ

ส่งออกต่างประเทศก็ได้ตามมติของครม.
แต่ถ้าไปดูในเล่มขาวคาดขาวคาดม่วงนะฮะ จะเห็นว่าผลประกอบการที่ผ่านมานี่มัน มันมันมันมันต่ำเตี้ยมากครับ
คือมันไม่เกิดการทำงานในเชิงรุกที่จะร่วมงานกับเอกชน
ข้อเสนอของผมก็คือ ยุบหน่วยงานพวกนี้ภายใต้สำนักงานปลัด
แล้วโอนไปให้สถาบันเทคโนโลยีการประเทศให้หมดครับ
ให้สถาบันเทคโนโลยีประเทศเป็นหน่วยงานที่ทั้งผลิตและทำการวิจัย แล้วส่งเสริม
แล้วร่วมงานกับเอกชนได้อย่างจริงจังนะครับแล้วก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้
ประการที่สี่คืองบวิจัยครับท่านประธานขอสไลด์เลยครับ
เมื่อสักครู่พลเอกประยุทธ์พูดถึงเหมือนให้สำคัญกับกับงานวิจัยมาดูครับ
ตั้งแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับท่านประธาน งบวิจัย แล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ตั้งไว้เนี่ยนะครับ
หน่วยงานที่ควรจะได้รับมากที่สุดอย่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
กลับได้รับงบประมาณวิจัยเพียงแค่ห้าร้อยล้านบาทเท่านั้น
คนที่ได้มากกว่ากลับเป็นสำนักปลัดกระทรวงกลาโหม
จะเอาร้อยล้าน ผมบอกว่าหยุดเลยฮะ คิดใหม่ครับ
งบประมาณควรจะไปรวมอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
ที่เขามีนักวิจัยจำนวนมากอยู่แล้ว เพื่อต่อยอดได้
ท่านประธานครับผมต้องเรียนว่างานวิจัยทางการทหารเนี่ยนะครับ
จริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันสร้างประโยชน์ให้กับมวลมนุษยชาติทั้งนั้น
ตั้งแต่พรายน้ำที่อยู่บนนาฬิกา ตั้งแต่กาวร้อนนะครับ
ดังนั้นนะครับท่านประธานครับเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
และเป็นการพัฒนาขีดความสามารถ ในการป้องกันประเทศอย่างยั่งยืน
ให้เราไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีต่างประเทศ
เราจำเป็นนะครับที่จะต้องลงทุนในการวิจัยทางการทหารให้เพิ่มขึ้น

แต่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้โครงการอื่นๆน่ะที่มันไม่ได้ตอบโจทย์
มันไม่ใช่ภารกิจหลักที่ควรจะทำเนี่ย

ฒนาประเทศ ช่วยเหลือประชาชน
เอามาดูกันครับพัฒนาประเทศช่วยเหลือประชาชนมีงบประมาณอะไร
ย้อนไปตั้งแต่หกสามถึงหกหกนะครับงบประมาณอยู่ประมาณ สามพันหนึ่ง ถึง สามพัน
ล้านนี่ถือว่า เยอะกว่างบวิจัยสินะครับ
ผมไม่เถียงว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญแต่ว่ามันใช่ภารกิจหลักหรือไม่
เพราะอะไรครับ จากประมาณ สามพัน ล้านต้นๆเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย ถึง สอง ถึง สองพันแปดร้อย ล้าน
มันหมดไปการกับการเป็นงบจัดหาแหล่งน้ำกับทำถนนครับท่านประธาน
แล้วในวงเล็บนะฮะว่าแหล่งน้ำและถนนเนี่ยแต่ละโครงการต้องไม่เกินสิบล้านบาทด้วย
ผมเคยถามเรื่องนี้นะครับกับตัวแทนของกองบัญชาการ กองบัญชาการกองทัพไทย

แน่ใจอย่างไรว่ามันจะไม่ซ้ำซ้อน กับการใช้งบประมาณเหล่านี้
เขาก็ตอบด้วยความภาคภูมิใจครับบอกว่าโอ๊ยเราถามอปทก่อน
ให้อปทส่งคำร้องเข้ามาให้ท้องถิ่นต่างส่งคำร้องเข้ามา
เราถามก่อนไม่มีทางซ้ำซ้อนแน่นอน
ผมฟังคำตอบแล้วผมก็ ร้องอ้าวแบบไม่มีเสียงครับท่านประธาน
เพราะอะไรครับ คำตอบมันอยู่ในตัวเองอยู่แล้วว่า
ท่านยังไม่รู้เลยว่าท่านจะไปหาแหล่งน้ำหรือทำถนนที่ไหน
แต่ต้องไปถามองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วทำไมไม่เอางบให้เขาไป
เอางบมาไว้กับตัวเองเพื่ออะไร
ผู้อภิปรายของพรรคก้าวไกลมากมายพูดเรื่องการกระจายอำนาจ
กระจายงบสู่ท้องถิ่น มาดู ของกลาโหม

ถ้าไปเทียบกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
งบประมาณที่กองบัญชาการกองทัพไทยถืออยู่เนี่ย
ถือเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งกรมเลยนะฮะ

สรุปแล้วเนี่ยคือที่กองทัพต้องการจะหวงแหน
ประมาณนี้และโครงการเหล่านี้ทำไว้เพื่ออะไรครับ
เพื่อสร้างความนิยมเหรอครับเพื่อสร้างบุญคุณกับประชาชนเหรอครับ
เพื่อให้เห็นว่าทหารนั้นมีความสำคัญกับประชาชนเหรอครับ
ผมบอกว่าท่านมาผิดทางครับ ท่านมาผิดทางอย่างแรง
ลองไปดูสหรัฐอเมริกาครับ เวลาที่ทหารผ่านศึกใส่ชุดทหาร
แล้วเดินลงในท้องถนนพบปะผู้คนเนี่ย มีแต่คนยกย่อง
มีแต่คนให้เกียรติ เพราะเขาทำหน้าที่ของเขา
ภารกิจหลักที่แท้จริงผมไม่ได้บอกให้ท่านไปรบกับใคร
แต่ท่านต้องกลับมาย้อนถามตัวเองครับว่าภารกิจหลักท่านคืออะไร
เพราะฉะนั้นงบประมาณส่วนนี้นะครับ ลดได้ครับยกเลิกได้
แล้วเปลี่ยนไปเป็นงบวิจัยครับ ไปส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
ส่วนเรื่องการช่วยเหลือประชาชน นะครับในยามวิกฤต
ก็เหมือนกับโควิดที่ผ่านมาครับกองทัพ ก็ทำตาม คำสั่งของท่านนายก
แล้วท่านนายกก็จัดสรรงบประมาณจากงบกลางให้เห็นไหมครับ
ไม่จำเป็นที่ต้อง เอางบประมาณมากองทิ้งไว้ทุกปีทุกปี เป็นพันล้าน
เราจัดสรรได้ กองทัพยังคงทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนตามรัฐธรรมนูญได้
เอาละครับท่านประธานมาที่ข้อสังเกตสุดท้ายครับคือไม่โปร่งใสครับ
ขอสไลด์ครับ ท่านประธานครับ ในการแสดง เอกสารชี้แจงต่อสภาเนี่ย
ผมคิดว่านอกจากส่วนราชการในพระองค์แล้วเนี่ยก็เห็นแต่จะมีแต่กระทรวงกลาโหมนี่แหละครับ
ที่บางรายการเนี่ยมาบรรทัดเดียวตั้งแต่ขาวคาดแดง
ถึงชั้นกรรมาธิการแล้วก็ต่อไปถึงชั้นอนุกรรมาธิการ
ก็ยังก็ยังคงจะแสดงบรรทัดเดียว ไม่มีรายละเอียด
สูงที่สุดนะครับ ในสไลด์นี้นะฮะ
คือปีนี้คือ หกพัน ล้าน ถ้าปีที่แล้วเนี่ยประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้าน
คือค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนส่งกำลังพลขออภัยครับ
ค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนส่งกำลังบำรุงและซ่อมบำรุงและผลิตเพื่อแจกจ่าย
ชื่อรายการนี้มีในทุกเหล่าทัพ แล้วมาทรงเดียวกันครับ
หลักพันล้านแต่ไม่บอกรายละเอียด
เคยถามครับเคยถามผู้ชี้แจงในชั้นอนุกรรมาธิการ
ท่านก็ตอบอย่างสุภาพครับว่าไม่ได้เตรียมมา
แล้วพอ เวลาในการพิจารณามันก็มีไม่มาก นะครับ
เพื่อนสมาชิกหลายคนก็ต้องเร่งการพิจารณาสุดท้ายแล้ว
สภาก็ไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ดูเลยครับว่า
งบประมาณหลัก หกเจ็ดพันล้านเนี่ย จริงๆแล้วเอาไปทำอะไร
แล้วถึงเวลาใช้งบประมาณไปก็เบิกจ่ายได้ไม่ครบถ้วน
งั้นผมเรียกร้องเลยนะครับ เรียกร้องกับท่านประธาน
ผ่านไปยังท่านมนตรีว่ารอบนี้นะครับยังไงก็
ในชั้น กรรมาธิการเนี่ยขอเอกสารหน่อยฮะ
ไปเปรียบเทียบกับหน่วยงานอื่นๆนะครับที่เขาขอกันหลักสิบหลักร้อย
ผมเห็นแล้วก็เห็นใจฮะเขาเตรียมเอกสารเข้ามาเป็นตั้งๆฮะ
อย่างกรมทางหลวงชนบทเนี่ยโอ้โหเอกสารมาเป็นลังนะท่านประธาน
อยากจะดูโครงการไหนถนนเส้นไหนมีให้ดูหมด รายละเอียดครบ
กลาโหมต้องปรับตัวครับความโปร่งใสต้องมาครับ
และประการสุดท้ายในเรื่องความโปร่งใสการคือเรื่องของเงินนอกงบประมาณ

กองทัพนะครับมีการทำกิจกรรมมากมายครับที่ใช้ประโยชน์จากที่ดินราชพัสดุ
แล้วท่านก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของสวัสดิการ
แต่สิ่งเหล่านี้ไม่เคยนำมาเปิดเผย
กระทรวงกลาโหมเป็นกระทรวงที่มีเงินนอกงบประมาณสูง
แต่ไม่เคยสมทบลงในงบประมาณเลย แม้แต่ปีเดียว
โรงแรม ที่พักตากอากาศสนามกอล์ฟเหมืองหินปั๊มน้ำมัน
สนามมวยล่าสุดเห็นบอกจะมีทำสนามม้าใหม่อีก

ถ้ามีพวกนี้ใส่เข้าไปอีกที่ผมไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยเราหมดเงินกับกำลังพล
ค่าตอบแทนเงินเดือนสวัสดิการไปเท่าไหร่

ผมก็เคยถามท่านรัฐมนตรีนั่งอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ได้เอกสารชี้แจงไม่ได้คำตอบ
ตอนนั้นถามเรื่องททบห้า ถามเรื่องช่องเจ็ด ก็ไม่ได้คำตอบไม่ได้เอกสารชี้แจงอะไร
และท่านประธานท่านประธานครับผมสรุปครับจากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี่นะครับ
ภายใต้ข้อสังเกต ไม่คุ้มค่าไม่ตอบโจทย์ไม่โปร่งใส
ยืนยันครับ รับไม่ได้กับร่างพระราชบัญญัตินี้ โดยเฉพาะของกระทรวงกลาโหม
และสุดท้ายผมอยากจะเรียนท่านประธานแบบนี้ครับ เราพูดกันมาตลอดสองวันเนี่ย
มีทั้งเพื่อนสมาชิกที่ เห็นด้วยกับร่าง และไม่เห็นด้วย
ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธาน ผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก ฝากฝั่งรัฐบาลนะครับ
ครั้งนี้เราพิจารณางบปีหกหก ถ้าผ่านไป ดูเหมือนว่ารัฐบาลนี้จะอยู่ยาว
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย เราไม่ได้พิจารณากันแค่ปีงบประมาณเดียวนะท่านประธาน
เพราะถ้าผ่านปีนี้ไปเนี่ยงบประมาณปีหกเจ็ดแม้ว่าจะมีรัฐบาลใหม่เข้ามา
แต่ไม่ทันครับทำงบประมาณปีหกเจ็ดไม่ทัน
เพราะงบประมาณปีหกเจ็ดจะถูกทำภายใต้รัฐบาลนี้
เพราะถ้าผ่านไปมีโอกาสอยู่ยาว
ดังนั้นผมวิงวอนครับท่านประธานครับต่อเพื่อนสมาชิกครับว่า
หยุดประยุทธ์วันนี้ครับอย่าปล่อยให้ชาติต้องเสียโอกาสไปอีกสองปีงบประมาณครับ